คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนิสสันมาร์ทไฟลุกท่วมรถเลย
แล้วมันไม่ได้เกิดจากระบบอะไรของรถมันมีอะไรมากกว่านั้น
เดี๋ยวดูสภาพกันก่อนนี่ค่ะไหม้แบบนี้
นี่เกิดขึ้นตอนตีสี่ที่ผ่านมานะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรแล้วไฟไหม้แรงมากค่ะ
ดับเพลิงของเทศบาลเมืองเนี่ยนะก็ไปฉีดน้ำดับเพลิงกัน
แล้วสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เกิดจากระบบของรถ
แต่คนนี่แหละคนนี่แหละทำนายสิริชัยศรีสายคำค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่บริเวณแถวนั้นด้วย
แล้วท่าทางเขาเมาพูดจาก็วกไปวนมาตำรวจเอาตัวไปสอบสวนนะ
พอไปถึงเนี่ยตำรวจก็เค้นสอบ
รู้เรื่องว่าตัวของนายสิริชัยทะเลาะกับแฟนสาว
ฝ่ายหญิงหลอกใช้ใช้ให้ไปขายยาบ้า
แล้วตัวนายสิริชัยโดนจับหลายครั้งไง
แล้วรอบนี้นะนายสิริชัยไปดื่มเหล้า
หลังจากนั้นก็เอาทินเนอร์ที่เตรียมมาเนี่ยเทราด
คือด้วยความแค้นนั่นแหละแล้วก็จุดไฟเผาเลยค่ะ

เพราะว่าอัดยาบ้าไปเน้นเลยห้าเม็ด

ส่วนเรื่องรถที่พังเสียหายต้องรอให้เจ้าของ
คือแฟนสาวมาแจ้งความดำเนินคดีต่อไปนะคะ